อย่างที่ทราบเพิ่งเปิดร้านอาหารนะคะที่พระรามสาม
ลงทุนไปสิบล้านล้านเนี้ย Sail to the Moon ปรากฏว่าเปิดมาได้
ล่าสุดก็กลับมาเปิดใหม่แล้วนะคะโอ้โหคนก็เข้าไปแต่ว่านางก็บอกว่ามาตรการที่เข้มข้นมาก
ดราม่าคือก่อนหน้านี้นางก็ไปตรวจกับดีเจมะตูมที่ไปออกรายการกับดีเจมะตูมนะ
แล้วก็ต้องไปตรวจโอ้โหกักตัวสิบสี่วันนางก็ต้องสู้ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์จำได้ไหมว่าพี่เปิ้ลนาคอนเคยทำหนัง
กลับมาทำหนังอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมนะคะนางยืนยันว่าได้ฉายแน่นอนมีนาคมนี้นะคะ
ชื่อหนังนี้เหมาะกับเรามากเลยนะคะ ชื่อว่าคุณแม่ขาอย่าแกล้งกันเลยสวยเออนะคะ ก็ติดตามดูได้
แต่อีกหนึ่งเรื่องจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม น้องออร์เกสลูกสาวคนเล็กเป็นไงล่ะตอนนี้ คือ ตัวแสบ
เขาเป็นขวัญใจลุงป้าน้าอาในโซเชียลมาก
ล่าสุดเขาทำคลิปออกมานะคะคุณผู้ชม

ดิฉันไปตามสัมภาษณ์กว่าจะได้

แล้วถามเลยนะให้เต้นเลยนะคะ

ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง
ถามว่าห่วงไหม ห่วงมาก
แต่ก็ฝันเอาไว้ว่า
เมื่อถึงเวลาที่หนังเราเข้า

ขอบคุณพี่ทุกคนที่เอ็นดูซีออมา
จูนชอบแกล้งลูก

ใครดื้อ ใครดื้อสุด

เกรทเป็นเด็กดีไหมคะ เอาเกรทพูดเพราะไหมคะ

แกรู้จักป้าแตนไหมคะ หันมาบอกป๊าน่ะ
หันมาทางนี้รู้จักป้าแตนไหมคะ
รู้จักป้าแตนป้าแตนสวยไหม ไม่สวย
เป็นแฟนกับใครป้าแตนเป็นแฟนกับใคร

เป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูพงษ์
ป้าแตนเป็นแฟนกับลุงตู่ตู่ไหนอะขนลุกวาบเลย
ฉันคิดว่าจะตู่ภพธรเขาร้องเพลงกัน
คิดว่าจะได้ไปทั้งสอนอซะแล้ว
แก้เขินแหละรู้ ข้างบ้านฉันก็มีชื่อลุงตู่

ตู่ภพธรชื่อซ้ำกันวง